จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้นะคะคนร้ายเนี่ยไปดักรอหน้าบ้านเลยค่ะ
พอเห็นว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมากระหน่ำยิงเลย
สิบสี่นัดนะคะจนเขาเสียชีวิตแล้วไปไปมามาเนี่ยคนยิงกับคนตาย
เป็นญาติกันแล้วคุณภาคภูมิเชื่อไหมสาเหตุมันแค่เรื่องการตักแกงในงานบุญ
แค่เนี้ยเรื่องตักแกงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะนายธิรพลหมัดเกษมอายุยี่สิบสามปี
คนนี้เป็นนุ่มโรงงานนะคะถูกนายวิรัตจันอิอายุสามสิบสองปีหรือบังหมานเป็นญาติกัน
บังหมานเนี่ยดักยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตรยิงไปสิบสี่นัดเลยค่ะ
รัวยิงใส่เลยอะจนนายธีรพลเสียชีวิตอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน
ในอำเภอจนะจังหวัดสงขลาเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ไปมอบตัวกับตำรวจนะคะที่สพควรมีด นายวิรัตรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
พ่อของนายวิรัติกับญาติบอกว่าฝากขอโทษไปฝั่งญาติของผู้ตายด้วยนะ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะจริงแล้วก็เป็นญาติกันนี่แหละ ครับ
บ้านก็อยู่ใกล้กันบ้านมือยิงกับบ้านคนตายห่างกันแค่ห้าร้อยเมตร
นายเสรีหมัดเกษมพ่อของนายธีรพลผู้ตายอะค่ะ
บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้ นายวิรัตน่าจะเตรียมการมาก่อนเป็นอย่างดีนะ
เพราะว่าช่วงสายสายของเมื่อวานก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ
พ่อของนายธิรพลผู้ตายบอกว่าเขาก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
เห็นเลยว่านายวิรัตเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านสองรอบอะ
เหมือนขี่วนมาดูก่อนอะ แล้วตัวลูกชายขี่รถจักรยานยนต์
กลับมากินข้าวที่บ้านตอนบ่ายโมงแล้วลูกชายต้องกลับออกไปทำงาน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปตามปกติ ผ่านไปแป๊บเดียวอะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเลยอะค่ะสามสี่นัดอืม
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตามมาอีกเป็นสิบนัดน่ะครับ
รวมแล้วเนี่ยรัวยิงใส่ไปสิบสี่นัด พ่อของผู้ตายบอกว่าสังหรณ์ใจแล้ว
ว่าลูกต้องได้รับอันตรายแน่รีบวิ่งออกมาจากบ้านวิ่งมาดู
เห็นเลยว่าลูกนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน ตอนนั้นเนี่ย
คนที่มามุงดูตะโกนบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าบังหมานบังหมานเป็นคนยิง
บังหมานก็นายวิรัตินี่แหละพอยิงเสร็จก็หนีไป
ปมก่อเหตุเนี่ยนะคะพ่อของผู้ตายบอกว่า
น่าจะเป็นเรื่องที่ทั้งคู่ทะเลาะกันตอนมีงานบุญเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ฝั่งบ้านของนายวิรัตคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยนะ
จริงแล้วเป็นคนชวนนายธีรพลผู้ตายให้มาร่วมงานบุญ
แล้วก็เอาแกงแพะแกงอะไรเนี่ยกลับไปกินกัน นายธีรพลบอกว่า ครับ
จะไปด้วยแต่ติดธุระอยู่ที่อำเภอหัดใหญ่
งั้นตักแกงเก็บเอาไว้ให้ด้วยนะอืมนี่แต่อีกฝ่ายนึงตอบกลับมาว่า
ถ้าจะกินก็มาตักเองรำคาญอืมเนี่ยเรื่องของการตักแกงนะครับ
ทีนี้ค่ะพอกลับมาจากธุระนายธีรพลก็ไปที่งานบุญ
บอกว่าขอคุยด้วยหน่อยที่พูดเมื่อกี้มันไม่เข้าหู
ที่ให้ไปตักเองใช่ตักเองเหอะรำคาญอะไรแบบเนี้ยขอเคลียร์ครับ
สุดท้ายมันเคลียร์ไม่ได้ทะเลาะกันไงก็ต่อยกัน
ทีนี้ค่ะเกิดการอาฆาตกันขึ้นนายธีรพลบอกว่าขู่เลยอะระวังตัวไว้นะเผลอสักวันเนี่ยจะยิงให้ตายแค่เรื่องแกงนะ เรื่องตักแกงขู่ยิงกันตายแล้วอะค่ะคนที่ถูกขู่บอกว่ากลัวมากไป อืม
ประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเมื่อเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ต่อยกันกับวิโรธ แต่วิรัตมาเจ็บแทนแต่ตองไว้ก่อน
เพราะแกมาดูลาดเราอยู่ มีการดูเส้นทาง เส้นทาง เราเห็นยังไงบ้างไหมครับ
พ่อนั่งอยู่หน้าบ้าน พ่อดูทุกระยะ ว่าใครผ่าน
ไม่ผ่านก็แกก็มองแล้วแกก็ไป ก่อนที่จะเกิดเหตุใช่
ประหารชีวิตเลยคนแบบนี้ เพราะพ่อรับไม่ได้
มันยิงเหมือนปักเหมือนปลามันไม่ใช่อยู่ไม่ได้อยู่ยาก
เมืองไทยถ้าอยู่แบบนี้นะก็อยากให้พาไปประหารชีวิตเลย
ไม่เข้ามาคุยเลย ถึง ถึงเข้ามาคุยพ่อก็ไม่คุยแล้ว นะ

เรื่องตะเกงอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่มี เนี่ยพ่อของผู้ตายก็ยืนยันว่า
มันแค่เรื่องตักแกงเรื่องเดียวเลยอะ และถึงแม้ว่าตอนนี้ ครับ
ตัวนายวิรัตมือปืนที่ก่อเหตุจะมอบตัวแล้วนะคะแต่ว่าทางฝั่งญาติของนายวิรัต
คนที่ก่อเหตุเนี่ยยังไม่มาแสดงความเสียใจหรือขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
ทั้งที่เป็นญาติสนิทกันแท้ ส่วนอีกฝั่งนึงค่ะ ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อน
ของนายวิรัติมือปืนที่ก่อเหตุอะเพื่อนบอกว่าโอ้จริงแล้วนายวิรัติเป็นคนดีนะ
ครับ ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครเข้าใจว่าน่าจะเหลืออดแล้วจริงก็เลยบันดาลโทษะจนก่อเหตุขึ้น
แต่ปกติคือทางพี่วิรัตเองแกเป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อารมณ์เขา ก็ ไม่นะพี่ ถ้าใครไม่ทำให้เขาเจ็บ เขายังไม่ทำ
พันธุ์ตำรวจเอกโกศลปราบกรีผู้กำกับสพควรมีด
ที่ผ่านมามีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนค่ะแต่สาเหตุที่ถึงกับต้องไปยิงใส่ถึงสิบสี่นัดเนี่ยนะ
สาเหตุหลักนายวิรัตมือยิงก็บอกว่าก็มาจากเรื่องตักแกงนี่แหละ
แล้วก็แค้นที่ก่อนหน้านี้ต่อยกับพี่ชายของเขาทั้งทั้งที่เป็นญาติกัน
แล้วก็ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกัน ตัวนายวิรัตบอกว่าก็ตัวผู้ตายอะ
ตัวนายธีรพลน่ะตะโกนด่าใส่เขาด้วยถ้อยคำหยาบคายจังหวะที่ขี่จักรยานยนต์สวนทางกัน
ก็เลยตัดสินใจรอเลยรอหน้าบ้านผู้ตายเลย
พอผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านโอ้โหกระหน่ำยิงใส่สิบสี่นัดเลยค่ะ
รับสาภาพในเบื้องต้นว่า เขาเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เรื่องมาจากเรื่องส่วนตัวแต่ในรายละเอียดเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมา
เนื่องจากว่าเดี๋ยวไปกระทบกระทั่งกับอีกฝ่ายหนึ่งมันในทางลบ
ก็ดีอะไรก็ดีก็เลยก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้
ก็ไม่พูดในเรื่องส่วนตัวแต่สาเหตุมาจากเรื่องส่วนตัว
เบื้องต้นนะคะพนักงานสอบสวนแจ้งสองข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพรบออาวุธปืน
ผู้ต้องหาก็มีทนายความไปด้วยมีหลักทรัพย์เป็นเงินหนึ่งล้านสามแสนบาท
ขอต่อสารให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะพนักงานสอบสวนบอกว่า
ก็คดีนี้จะปล่อยตัวได้หรือเปล่าก็อยู่ที่การพิจารณาของทางชั้นศาลด้วย
ก็ความน่าจะเป็นแล้วก็อาจจะได้ประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
เพราะนายวิรัติไม่ได้หลบหนีไม่ได้เป็นบุคคลอันตราย
แล้วลักษณะการก่อเหตุเป็นการยิงกันซึ่งหน้าแล้วก็เป็นการเจอกันโดยบังเอิญ
ก็เลยยิงกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะบวกกับนายวิรัติไปมอบตัวด้วย
ก็อาจจะนะอาจจะได้ประกันตัวออกมา แต่ญาติผู้ตายบอกว่า
มาวนเวียนดูอยู่หลายรอบนะ ใช่ค่ะวนหน้าบ้านอยู่สองรอบอะค่ะ
คือไม่ใช่ซึ่งหน้าแน่แล้วยิงแบบไม่ยั้งเลย
สิบสี่นัดนะครับ ถ้าได้ประกันแล้วมาอยู่ใกล้ใกล้บ้านกันอีกนี่